ทีนี้ฉันเอาเอาประเด็นที่คุณศิราพูดถึงแล้วแต่นะคะว่าอยากพูดแค่ไหน
ก็คือประเด็นที่จริงแล้วไม่ใช่เฉพาะคุณศิระจริงหลายคนก็ถามถึงว่า
ตกลงพวกคุณ ฟังใครตัดสินใจเองได้ไหม
ตัดสินใจเองทุกคนทุกประการ
มีคนคอยสั่งซ้ายขวาเอาไม่เอาอันนี้ลดได้อันนี้ลดไม่ได้
อันนี้ไปต่ออันนี้หยุดได้แล้วอยู่เบื้องหลังคุณไหม
ไม่มีครับไม่มีใครสามารถสั่งการผู้ชุมนุมได้
บอกตรงถ้าสมมุติอยู่คนที่ต่างคนต่างก็กล่าวหาว่า
เบื้องหลังเป็นอีแอบบ้างแหละอยู่มาขึ้นเวทีแล้วบอก

ดังนั้นผู้ชุมนุมออกมาด้วยเจตจำนงของตัวเอง

แล้วการเปลี่ยนแปลงของเราเราไม่ได้สู้เพื่อใคร
ไม่ได้สู้เพื่อคนใดคนหนึ่งกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
แต่เราสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง
เราสู้เพื่อการปฏิรูปโครงสร้างให้เป็นประชาธิปไตย
ให้ประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดอย่างแท้จริง

คนคนละฝั่งกับผู้ชุมนุมเชื่อว่ามีคนอยู่เบื้องหลัง
มันเป็นประเด็นที่มีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนในการเจรจากันคะ
ก็สังเกตนะครับว่ามีการชุมนุมเนี่ยก็จะมี
นักการเมืองอดีตนักการเมืองนะครับ
ก็เดินไปบอกสังเกตการณ์นะครับ
แล้วคนที่อันนี้นี่เราเราไม่ว่าตำหนิน้องหรือว่า
ดูดูแคลนน้องที่ขึ้นไปพูด

อีกมือหนึ่งดูโทรศัพท์

การที่จะต้องพูดจากใจเนี่ย

ไปสังเกตดูทุกครั้งที่น้องเขาจะพูด

มือหนึ่งถือไมค์มือหนึ่งดูโทรศัพท์อ่าน
บางคนอ่านยังไม่ชัดเราต้องมามองอย่างนี้
ไปดูครับถ้าไม่มีคนอยู่เบื้องหลัง

ผมสงสารทำไมถ้าพูดจากใจ
จากความรู้สึกความต้องการนะครับ
ซึ่งแปลว่าสมมุตินะคะในมุมของคุณศิระคือถ้าเชื่อว่ามีแบบนี้เนี่ย
ถ้าเวลาจะคุยกันคณะกรรมการสมรรถฉัน

คือถ้าเชื่อว่ามีคือต้องเป็นเบื้องหลังมาคุยแล้วป่ะคะ
ตอนนี้แกนนำคือใครก็ไม่รู้
แต่รู้อย่างเดียวว่าเวลาขึ้นไปพูดก็มี
ต้องอ่านตามโทรศัพท์ อ่า ผมต้อง

เวลาสมัยก่อนเราจะขึ้นปราศัยอะไรสักทีเนี่ย
เราต้องการสื่อสารกับคนหมู่มาก
แล้วคำปราศัยของเราเราคาดหวังให้เป็นคำปราศัยที่มีคุณภาพจริงๆ

เปื่อย ดังนั้นเนี่ยก่อนจะขึ้นปลาใสเนี่ย

ในการเตรียมข้อมูลเพื่อจะเอาขึ้นไปพูด
ข้อมูลแน่นมากนะครับต้องต้องเตรียมต้องไป search ต้องไปดูหนังสืออะไรก็แล้วแต่มา
โอเคเรามีไอเดียเราอยากจะพูดประประเด็นประมาณเนี้ย
เราอยากจะพูดแต่ว่าเราไม่ใช่แบบอยู่ๆขึ้นไปพูดสด
พอพูดสดปุ๊บผู้รับสารเนี่ยอาจจะได้ข้อมูลที่ไม่เป็นประโยชน์
อาจจะได้ข้อมูลที่มันเป็นน้ำสเปะสปะ
เราก็เลยต้องเตรียมลำดับข้อมูลของเราให้ดี
และไอ้พวกกระดาษหรือว่าในโทรศัพท์อะไรอย่างนี้
มันเป็นประเด็นที่เราต้องเอาไว้ดูว่าโอเคเราจะไล่เรียงตามไหน

ให้มันมีคุณภาพให้มันมีคอนเทนต์มีเนื้อหาที่
ผู้ชุมนุมจะได้รับฟังเราจริงไม่ใช่พูดไปเรื่อย
คือตกลงไม่ได้ฟังไม่ไม่ได้อ่านคำสั่งการใช่ไหม

พลเอกประยุทธ์ไม่เหมาะสมตรงไหนนะครับ
เพียงแต่ว่าบอกไม่ใช่มาตาม

เดี๋ยวพอหลังจบที่ทีวีนะคะ
เรายังอยู่ทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะคะ

ครับอย่างที่บอกครับแสดงว่าถ้าเกิดคุณบอกว่า

ลองไปดูใน YouTube ดูว่ามันเป็นยังไง

เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ใครจะมาสั่งเราไม่ได้

ผมก็เป็นรุ่นแรกๆที่โดนค่านิยมสองประการ ยังไม่สามารถล้างสมองผมได้เลย

แล้วคนที่ไหนไม่รู้ไม่ได้มีอำนาจจะมาล้างสมองพวกเรา

คือคุณกำลังดูถูกพวกเราดูถูกประชาชนออกมาชุม
นุม แสดงว่าก่อนหน้านี้ขั้วการชุม
ยังไม่ถามเชิญค่ะ ไอ้คำว่าพูดเรื่อยเปื่อยเนี่ย นะครับ มันก็ต้องลองไปดูจริงๆนะครับ

ที่เขาพูดกันที่บนเวทีแต่เวทีนะครับ

ละเมิดจาบจ้วงใครบ้างนะครับ
และพูดคำหยาบคายอะไรบ้างนะครับ
มีเนื้อหาสาระอะไรไหมที่

ก็ผมอยู่คณะกรรมการติดตามเรื่องการชุมนุมของพรรคพลังประชารัฐด้วย